เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของหนุ่มหัวร้อนคนหนึ่ง
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะ

กรณีนี้ผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาทำมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาคือดัดแปลงมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
เพื่อเอาไว้ใช้งานเพราะว่ามันใช้ในป่าในเขาได้ดี
แต่พอรถถูกดัดแปลงเนี่ยมันผิดกฎหมายถูกไหมคะ
มันกลายเป็นรถที่ไม่ได้จดทะเบียนก็ต้องโดนปรับ
เขาโดนตำรวจปรับเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
หัวร้อนมากยอมจ่ายค่าปรับยอมรับผิด
แต่บอกว่าขอไม่ให้ตำรวจยกรถเข้าไปไว้ที่โรงพัก

จับไปปั๊บอะไรหาย จับไปปั๊บเอารถผมไปขี่ โดนจับที่บ้าน บ้านไหน บ้านผม
อยู่ประจวบจับผมผมไม่ว่าแต่ผมไม่ให้รถไปใน
สภาพพร้อมใช้งานผมผิดแต่ผมขอทุบแล้วก็จะยกไปลง

อันนี้ผมผม ผมไม่มีรถผมไปใช้งานนะ

ตัว อันนี้คือความชอบของผมผมชอบสร้าง สำหรับผม

ค่นี้แหละเข้าใจแต่ทีนี้ผมไม่ให้ยกถ้ายกไปไม่ได้ ตอนนี้
เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้
เขาดัดแปลงและสร้างมันขึ้นมาด้วยความชอบ
เพราะอย่างที่บอกมันใช้งานในป่าในเขาได้ดี
แต่อย่างที่บอกมันผิดกฎหมายเพราะเป็นรถดัดแปลง
จดทะเบียนค่ะตำรวจก็เลยจะจับปรับ

ก็อย่างที่บอกอะยกไปปุ๊บอะไรหาย

ก็เลยบอกว่าไม่ขอให้เอาไปเก็บไว้ที่โรงพัก
และสาเหตุที่ถึงขั้นต้องทุบมอเตอร์ไซค์สุดรักที่สร้างมากับมือทิ้ง

บอกให้เสียค่าปรับในการใช้รถไม่จดทะเบียนหนึ่งหมื่นบาท ค่ะ

ของมันขึ้นอะ ทุบมันซะเลยละกัน ของขึ้น
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ

แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
โดยบอกว่าตำรวจทำไมปรับแพงจังอะ
คือมันจะมีอัตราในการปรับว่าไม่เกินเท่าไหร่ถูกไหมคะ

เนี่ยเขาดัดแปลงมาเพื่อใช้งาน
ก็ไม่ได้เอาไปซิ่งบนท้องถนนอะไรยังไงที่ไหนเลย
ทำไมถึงปรับแพงขนาดนี้

อันนี้อาจจะต้องลองดูว่าสามารถหาทางออก

คือบางทีรถที่มันใช้งานบนป่าบนเขาได้ดี
ราคาอาจจะสูงไปไม่มีเงินซื้อ
แล้วพอเขาดัดแปลงเองกลายเป็นผิดกฎหมายไปอีก
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปมปัญหาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองเข้ามาดูก็ได้
ลองดูเป็นกรณีศึกษานะคะสำหรับเรื่องนี้